เหตุการณ์นี้ค่ะที่พัทยานะคะที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เมื่อคืนนี้ช่วงดึกมีชาวจีนค่ะ
ตกลงมาจากโรงแรมจนเสียชีวิต
แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เป็นเหตุฆ่าตัวตายเป็นอุบัติเหตุ
คุณผู้ชมลองช่วยดูภาพนะคะแล้วหาคำตอบไปด้วยกันนี่คือ
จากกล้องวงจรปิดทางเดินชั้นห้า

ชายชาวจีนคนนี้ค่ะดูเหมือนกระวนกระวาย
ที่หัวมีแผลเหมือนหัวแตกนะคะ

แล้วเดี๋ยวจะเดินหายเข้าไปในมุมตึก
ที่มันขึ้นไปดาดฟ้าได้อะค่ะ

กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง

นี้เสียชีวิต นี่ค่ะ

เหนืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ทางเดินด้านหลังตึกห้องพักค่ะ

ชื่อว่านายเฉินปู้ลินอายุสามสิบสามปี

สภาพศพคือคอหักซี่โครงหักหลายซี่ ศีรษะแตก ใส่กางเกงชั้นในตัวเดียวนะคะ เสียชีวิตอยู่บนพื้นแบบนี้

ระเบียงทางเดินหน้าห้องพักชั้นห้าค่ะ

หยดเป็นทางค่ะ
มุมตึกใต้บันไดที่จะขึ้นไปดาดฟ้า

รื้อค้นการงัดแงะอะไร

มาตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพิ่มเติม

เขาเล่าว่าผู้เสียชีวิตเป็นตัวแทนบริษัทนำเที่ยวของจีน
มาสำรวจดูที่พักและสถานที่ท่องเที่ยว
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวพัท

เมื่อวานนี้กลุ่มเพื่อนเขาออกไปเที่ยวกัน

ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกับใครไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
เพื่อนก็งง
ไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพิ่มเติมนะคะแล้วก็ส่งศพของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร